วันนี้ขอนำเสนอร้านนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมร้านแหนมบุญศรีนะคะ
เป็นของดีของฝากเมืองเหนือจากจังหวัดเจียงใหม่จ้า

นะคุณนะ ร้านนี้เขาบริการส่งทั่วไทย ค่ะ
พร้อมกับเมนูหลากหลายให้เลือกนะคะ
ทั้งซี่โครงแหนมแหนมทอดไส้อ่วนรสเด็ด
สมุนไพรแน่นรสชาติครบรสจริง
นอกจากนี้ใครที่ชื่นชอบแกงฮังเลน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มก็มีค่ะ
สนใจสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ปรากฏตรงนี้เลยนะคะ
ถ่ายรูปเอาไว้แล้วกันนะหนึ่งสองสามแชะ
โอ้โหบอกเลยไปเชียงใหม่ทีไรดิฉันแวะซื้อร้านนี้ตลอดเลย
ส่วนใครที่ไปซื้อไม่ได้จดไม่ทันยังไงอยากจะสั่งมาทาน
รวมถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้เราช่วยโปรโมทร้าน
เราจะร่วมกันนะครับฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันกับการฝากร้าน
กับไทยรัฐสู้โควิด
เย่สู้ทุกคนนะคะ